จากกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
แจ้งข้อกล่าวหานายธนาธรหัวหน้าพักอนาคตใหม่
บอกว่าขาดคุณสมบัติการเป็นสอสอเพราะไปถือหุ้นสื่อเนี่ย

เพราะว่าวันนี้เองคณะกรรมการการเลือกตั้งไปยื่นหนังสือ
ต่อสารรัฐธรรมนูลเพื่อขอให้พิจารณาวินิจฉัยสมาชิกภาพ
ของสมาชิกสภาพผู้แทนราษดรให้สิ้นสุดลง
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่
กรณีความปรากฏอันมีเหตุอันควรสงสัยต่อ
คณะกรรมการการเลือกตั้งว่านายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
เป็นผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใด
อันเป็นลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมา
ขออภัยนะคะสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ซึ่งเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรสิ้นสุดลง
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ทีนี้ไปถามนายธนทรนายธนทรได้รับทราบเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายธนทรบอกว่าไม่น่าจะมีผลเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของสส.
ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะมั่นใจในหลักฐานและมองว่าเรื่องนี้
น่าจะเป็นความพยายามเฮือกสุดท้ายของคอสชที่ต้องการสกัดกั้นตน
และพักอนาคตใหม่
นี่คือเรื่องเกี่ยวกับที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไป
แล้วก็กรกตยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูลเนี่ยนะคะ
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ฟังแล้ว
คุณธนทรบอกว่าเป็นการประกาศตัวเลยนะ
พร้อมเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลและพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี
และหลังจากนี้เตรียมเดินสายไปพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูล

และจะไปพูดคุยกับอีกหนึ่งคนนางสาวกัญจนาศิลปอาชาด้วยตัวเอง
เร็วนี้เพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช.
ไล่ทหารกลับเข้ากรมเข้ากองไปเลย
โดยพักอนาคตใหม่จะสู้ให้ถึงที่สุด
เพื่อให้ได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
และหลังจากนั้นจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูล
ซึ่งเชื่อว่ามีแต่พักอนาคตใหม่เท่านั้นค่ะ
ที่จะบรรลุภารกิจนี้ได้
นี่คือคำพูดล่าสุดของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
ส่วนกระแสข่าวที่มีขึ้นตลอดวันนี้เลย

เพื่อไทยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย
เขาจะจับมือกันแถลงข่าว
จัดตั้งรัฐบาลเย็นวันนี้

คุณระดาวันวงศรีวงโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนะคะ

กระแสข่าวนี้ที่บอกว่าสามพัก

อันนี้ ไม่เป็นความจริง
โดยบอกว่าเป็นเพียงข่าวที่ส่งต่อกัน
จากความคาดหวังของประชาชนมากกว่า

ยืนยันว่าขณะนี้พักเพื่อไทยเองยังไม่สิ้นหวัง
เพราะทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ

ก็เพราะว่าต้องการที่จะหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช.
แล้วก็เอาทหารกลับเข้ากลมกลองให้หมดเนี่ยนะคะ ค่ะ